คุณผู้ชมคะสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ได้มีการเผยแพร่วิดิทัศน์หาชมยากค่ะ
เมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินเยือนมหานครนิวยอร์ก
ท่ามกลางการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ
รวมถึงเมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่งให้การต้อนรับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนแรกที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยค่ะ Nowhere are the triumphantly
Successful tour of Southeast Asia, have the President and his wife been more enthusiastically acclaimed. Missus Johnson toured the famous floating markets of Bangkok. There were gifts คุ ณผู้ชมคะนี่คือภาพเหตุการณ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม ปี สองพัน
ขณะที่พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ
ส่งให้การต้อนรับนายลินดอนบีจอนสันประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกที่เดินทางเยือนประเทศไทย
โดยได้เดินทางพร้อมกับนางเลดี้เบิร์ดจอนสัน สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ในฐานะพระราชอาคันตุกะ
เมื่อประธานาธิบดีจอห์นสันพร้อมด้วยภริยาเดินทางมาถึงประเทศไทย
ด้วยเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวที่ลงจอดยังบริเวณลานหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม
ในหลวงราชการที่ เก้า ทรงให้การต้อนรับประธานาธิบดีจอห์นสันในแบบชาวตะวันตก
และทรงมีพระราชปฏิสันถานกับประธานาธิบดีจอห์นสันระหว่างการแสดงฟ้อนเล็บต้อนรับแขกเมือง
อีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์ค่ะคุณผู้ ชมคะ ที่เรามักจะ เห็นกัน อย่างแพร่ หลาย ใน รูปของพระบรม ฉายา ลักษณ์เมื่อ ครั้งทรง พระเยาว์ดำเนิน ไปสู่กรุงนิวยอร์กและ ท่ามกลางซอกเขาสูง ลิบลิ่ว ผู้คน พลเมืองทรงพระบารมี
ขณะกำลังประทับรถยนต์พระที่นั่งทรงแย้มพระสวนพร้อมกับโบกพระหัตถ์ให้กับประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จค่ะ
ซึ่งวิดิทัศน์ชุดนี้นะคะคือเบื้องหลังของภาพแห่งความประทับใจเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพัน
เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินยังมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
ซึ่งถือเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนอย่างเป็นทางการ
โดยตลอดสองข้างทางขณะรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่าน
มีประชาชนไปรอเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องตลอดทางค่ะ
โดยชาวอเมริกันได้เฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทอย่างอบอุ่นสมพระเกียรติ
ด้วยขบวนพาเรทสายรุ้งซึ่งเป็นคำเรียกขาน
ขบวนเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา
แถบกระดาษสีสันที่โปรยปลายลงมาราวกับหิมะ
ซึ่งขบวนพาเรทสุดพิเศษเช่นนี้
สหรัฐอเมริกาจะสงวนไว้สำหรับโอกาสพิเศษเท่านั้นค่ะ